กราบเรียนเชิญ คุณชดานิสาชำนาญเวชรองผู้อำนวย การอากาศยาน

แฟนนางงาม

ช่อดอกไม้จากทางผู้

น้องน้ำตาลชะลิตาจะต้องจำไปตลอดชีวิตเลยครับ
มีแฟนนางงามเดินทางมารอให้กำลังใจกันแน่นมากจริง
นะครับสำหรับบริเวณประตู สิบ ชั้น สอง ของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

กากรตรวจผู้โดยสารท่าอากาศยานท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกราบเรียนเชิญค่ะ ค่ะมีช่อดอกไม้สวยๆนะคะ จากท่านผู้อำนวยการสำนักงาน กองทัพสื่อมวลชนนะครับ
ร่วมบันทึกภาพน้องน้ำตาลกัน มากมายทีเดียวครับ

คุณปริศนากล่ำพินิจผู้แทนสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะ ซึ่งวันนี้มาเป็นผู้แทนของท่านผู้บริหารนะคะ ขอขอบคุณไทยทีวีสีช่องสามด้วยค่ะ
คุณผู้ชมกำลังรับชมภาพบรรยากาศการกลับมาประเทศไทยของน้ำตาลชลิตาส่วนเสน่ห์นะครับ
ตัวแทนสาวไทยที่เดินทางไปประกวด Miss Universe สองพันสิบหก ที่ประเทศฟิลิปปินส์
เธอเสร็จสิ้นการประกวดไปที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้ และสามารถทำให้คนไทยทุกคนภาคภูมิใจในการปฏิบัติหน้าที่ตัวแทนสาวไทยของเธอได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ
เป็นแห่งนี้นะครับก่อนที่เธอจะสอบติดที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ

จริงๆมีสายสะพายมาด้วย โอ้โห

กลุ่มนี้เรียกว่ามี prop แน่นมากๆนะครับทั้งธงชาติ
แสดงความยินดีกับพี่น้ำตาลด้วยนะครับผม

ท่านผู้อำนวยการนะคะ ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ วันนี้มาแสดงความยินดีกับรุ่นพี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีอีกหลาย ๆ ที่นะคะ มหาวิทยาลัยมหาสารคามก็เช่นเดียวกัน
เดี๋ยวอีกสักครู่ จะขอนำโต๊ะขึ้นเวทีนะคะ เพื่อน้ำตาลชลิตาจะได้นั่งแล้วก็พูดคุยกับพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ
พี่ใช้ไมค์นะคะเดี๋ยวเอาไมค์มาวางไว้กัน ค่ะ ที่จะต้องใช้ไมค์ ของสถานีค่ะ จุ่มแล้วไปที่สูงก็ได้ คิดในใจว่า
เราจะเข้าไหมทั้งๆที่แบบตัวเต็งก็ยังไม่เข้าเยอะอยู่เหมือนกัน
ก็เลยแบบ ชื่อสุดท้ายนั้นจะเป็นเราไหมอะไรเงี้ยค่ะก็แบบแอบลุ้นในใจ
นึกอย่างเดียวว่า Thailand Thailand
ก็ เป็น ความ ที่ท่านเมตตาเรานะคะ ก็ ตื้นตันใจมากค่ะที่ครั้งหนึ่งทูลกระหม่อมหญิงอุบล
รัฐได้เชียร์เราไม่คิดว่าท่านจะเชียร์นางงามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติมากค่ะ
สิ่งที่น้ำตาลได้ใจคนไทยทั้งประเทศก็คือตอนที่ได้พูดถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า บนเวที
ตอนนั้นคิดอะไรอยู่บ้างความรู้สึกตอนนั้น
ความรู้สึกตอนนั้นก็ ครั้งครั้ง
จากที่ได้ฟังได้ฟังคำถามก็
ในใจก็คือนึกถึงอยู่แค่คนเดียวเลยค่ะเพียงแค่

นึกได้นะตอนนั้นแล้วก็อยู่กับเราต
ลอดไม่ว่าตาลจะทำกิจกรรมอะไรหรือว่าตาลจะไปไหน
ก่อนที่ตันจะขึ้นเวที ก่อนที่ตันจะเข้าสัมภาษณ์

เพราะว่าท่านก็เป็นเหมือนกับ
แรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้กับเรา

หนึ่งตัวที่เก้าค่ะ

ของเรามีความตั้งใจอะไรยังไงบ้าง
หลังจากนี้เหรอคะก็ต้องดูต่อไปค่ะ
แล้วก็มีอะไรบ้างก็อยากจะ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเรียนให้จบค่ะ
ก็อาจจะทำงานช่วยครอบครัวค่ะ
เพื่อนๆแต่ละประเทศก็น่ารักค่ะ
ตาลก็จะสนิทมากที่สุดกับ
ตาลกับ เอ่อแอนเดรียก็จะแบบหน้าคล้าย
กันและสายสัมพันธ์กันแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็เพิ่งมาเล่นที่ห้องกันว่าแบบ อยาก
ค่ะ ก็เมื่อวานนี้เข้ามาที่ห้องก็เลย

ขอยืมชุดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ที่น้ำตาลได้ใจ
ก็หลังจากที่เปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดจากเอ่อชุดราตรี
ก็ได้มีการใส่ชุดชุดประจำชาติค่ะ แล้วก็
คือตอนนั้นตานประมาทตัวเองว่าแบบ
ทำผมเองน่าจะแบบรอดอะไรเงี้ย
ค่ะก็เลยแบบ พอทำไปทำมาแล้วมันหลุด
เราก็เลยแบบรีบเดินไปรีบวิ่งไปที่ห้องทำ
ผม แล้วแบบชุดเราก็หนักแล้วเราก็แบบพยายามเดิน

เราก็ต้องแบบรีบเดินไปค่ะ แล้วก็ต้องเปลี่ยนผมถึงสาม

ก็เลยตอนนั้นก็รู้สึกเหมือนแบบ

แล้วแบบเรายังแต่งตัวยังทำไม่เสร็จเลย
แล้วทุกคนก็แบบเข้ามารุมเกือบสิบกว่าคนนะคะ
แล้วก็แบบ ทำยังไงดีนั่งอยู่ในนั่ง นิดนึงเอ็นนิ่งแล้วก็คิดอยู่คนเดียวแบบ
ทำยังไงดีน้ำตาจะไหลแล้วค่ะ ก็เลยแบบพอ
ใส่ผมเสร็จปุ๊บเดินไปขึ้นบันไดเลื่อนก้าวหนึ่งเขาก็เรียกไทยแลนด์แล้วก็แบบ
ออกไปแล้วทุกคนตบมือแล้วก็แบบเสียงร้องเสียงร้องเรียกชื่อเราอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ
มันเป็นอะไรที่แบบตื้นตันใจมากที่สุดเลย
ที่แบบครั้งหนึ่งได้ใส่ชุดนี้ไปค่ะ มีร้องไห้
ไงด้วยความกดดันอะไรบ้างไหมคะในกองประกวด
ไม่เลยค่ะก็ตั้งแต่วันแรกที่ได้ไปทำกิจกรรม
ไม่มีวันไหนที่แบบไม่มีความสุข ไม่มีวันไหนที่กดดัน ไม่มีวันไหนที่ท้อ
เลยค่ะ ทุกวันคือสนุกกับมันแล้วก็ไม่มีคำว่าเหนื่อยในตัวตาล
ตอนนี้น้ำตาลได้ได้ใจคนไทยไปทั่วประเทศแล้วครับ
อย่างที่บอกค่ะตอนแรกที่ตันบอกไว้ว่าทุกวันตันทำเต็มที่
ทำทุกวันให้ดีที่สุดเต็มที่ทุกวัน
ต่อให้ผลออกมาเป็นยังไงตันก็จะยอมรับในสิ่งที่ตันทำค่ะเพราะว่าตันทำเต็มที่
แต่ก็แอบเสียดายนิดนึงว่าแบบอยากจะเอามงกุฎกลับมาบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ก็มีเอ่อทางพี่ๆเบื้องหลังช่วยกันบอกอยู่ค่ะว่าแบบ
ก็ส่วนใหญ่ก็คือเหมือนกับ
เราต้องแข่งกับเวลาด้วย เราต้องแบบเตรียมตัว
คือกลับมาตันก็ต้องแบบเตรียมชุดเตรียมลุคไว้ว่าพรุ่งนี้เราจะแต่งอะไร

เพราะว่าตอนเช้ามาเราจะได้ไม่ต้องมานั่งรีบหาอีก
แล้วก็แบบเสร็จแล้วเราก็แต่งหน้าเสร็จ
ค่ะ ว่าต้องไป จังหวัดอื่นด้วยเราแบบมัน
ไม่ได้แค่นั่งรถบัสไปค่ะ

ที่ซื้อไปแล้ว เราจะ go green ไปเรื่อยๆแล้วเราจะจับตามองอย่างมากทั้งในไทยเองแล้วก็ในระดับนานาชาติ
ก็มีดูใน Facebook บ้าง
แกมมาก็นิดหน่อยค่ะแต่
ว่าเวลาเราไปไหนอย่างเงี้ยก็ปลื้ม
เวลาแบบมีคนเรียกชื่อเรามากกว่าค่ะทุกคน
น่ารักมากที่นู่นน่ารักมาก
ชาวบ้านน้ำตาลบอกว่า
แนนแพ้ของโคลัมเบียแค่คะแนน
เตรียมมาบ้าง อันนี้แปมยังไม่ทราบ

เลยแล้วก็เรื่องของเอ่อ ขวั
ใจช่างภาพกับนางงามมิตรภาพ
จริงๆเราไม่ใช่ตาลนะคะจีนเป็น
ขวัญใจขวัญใจเพื่อน

เกาหลี ส่วน เอ่อหัวใจ

อะไรค่ะอืมแต่ว่าไม่ใช่เราค่ะไม่ใช่เรา อยากจะ
ให้พูดถึงคะแนนโหวตจากทั่วโลกที่

ครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่นี้ ก็ไม่คิดไม่ฝันว่าทุกคนจะเชียร์เราแล้วก็แบบ
เรามากขนาดนี้ เห็นแบบหลายคนบอกว่า
ไม่หลับไม่นอนรีทวิตจนมือหงิกเลยทีเดียวแบบ
มีการนัดเวลาว่าแบบช่วงนี้นะต้องไปรีทวิตกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่แบบอดหลับอดนอนทำให้ขนาดนี้
ดีใจมากที่แบบเป็นหนึ่งใน แปดสิบห้า คนที่ทุกคนโหวตให้เยอะขนาด
ดนี้ค่ะ ก็ต้องไปแก้บน

ตาหลวงปู่ ก็ ถ้า คือที่บนไว้ก็คือถ้า

ก็มีแค่เก้าคน

พี่แจ็คบอกว่าเตรียมตัวจะรำด้วยเลยนะคะ
พี่แจ็คบอกมาเยอะ กำหนดวันหรือยังเอ่ย

อะไรก็ค่อยจะ
แก้วค่ะ การติดตามชีวิตตัวเองมากจากนี้

แบตโทรศัพท์อะหมด

จะทำทุกๆอย่างเลยค่ะ อยากจะลองทุก
เรื่องติด เรื่องเรียน

ค่ะตอนนี้ก็ยังเราก็ไปทำหน้าที่ตรงนั้นอยู่แต่ยังไม่ได้ไปปรึกษาอะไรเลยเพราะเพิ่งกลับมาก็ได้เจอทุกคนเพิ่งจะได้คุยกันอะไรอย่างเงี้ย กล้องเนี่ยเปิดมา ดูกล้องอยู่ แค่ไม่ ได้วางวะ เรื่องเรียนล่ะคะ น้ำตาลก็ต้องดูอีกทีนึงค่ะเพราะว่าก็ต้องย้ายมาที่กรุงเทพค่ะเพื่อที่แบบเราจะได้มีงานทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย
การที่ขอย้อนถามไปคือก่อนตอนที่เราเพิ่งตอบคำถามอะมีกระแสด ราม่าไหมหรือว่า ฮัลโหลครับ
เพื่อมาแสดงความไม่ มั่นใจใน การตอบคำถาม มันดับไปไม่ไม่แบตมันหมดแบตกล้องแบตแบตหกซิมมันหมดเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนให้แล้ว
ความไม่มั่นใจคือการ ที่เรา จะตอบคำถามอย่าง หนึ่งบน เวทีอะ ค่ะ แล้ว ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมัน มันมันก็ boost เอง เลยใช่ไหม พอเปลี่ยนแบตแล้วมันก็ boost เข้าไปต่อเลยใช่ป่ะครับ
มันเป็นเวทีระดับโลก มันเป็นธรรมดาที่เราจะต้องตื่นเต้นอยู่แล้ว แต่ว่าตันคิดว่าตันตอบ
ด้วยมั่นใจที่สุดแล้ว แล้วก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้วในการตอบในครั้งนี้แต่คิดว่ามันจะเป็นยังไงก็เอ่อตามมีตามเกิดนะคะก็เราก็ทำ

ไหมกับกระแสนี้ที่ที่มี

อะไรด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ

น้ำตาลคะตอน

คนที่ ท้อถอเดียว

หรือว่าฐานะไม่ว่าจะเป็นยังไงรวยหรือจนก็อยากให้เห็นคุณค่าของตัวเองค่ะ เห็นคุณค่า นั่นคือ
ถึงความเป็นคน รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็ มุ่งมั่นอดทนตันเชื่อว่าการที่เราตั้งใจทำอะไร เขียนรายงาน

มาในชีวิตเรา เสมอ ค่ะ พลาดกันไม่ ได้เว้ย

ก่อน เดี๋ยว
ใจเย็นๆนะคะ ก็ ตาลก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะ ทุกๆคนเลยนะชั้นสองชั้นล่างชั้นสาม
ที่มารับในวันนี้ ก็ขอบคุณตั้งแต่วันแรก
ที่ร่วมเชียร์ร่วมโหวตแล้วก็ให้กำลังใจตาลมา
ตั้งแต่วันแรกที่ตันได้รับตำแหน่ง
ตอนแรกๆก็บอกเลยว่ากดดันมาก
เพราะว่ากระแสก็เข้ามาโจมตีหนักมาก
แต่ เป็นเหมือนแรงผลักดัน ครับ
ให้ตาลได้ปรับปรุงตัวเองได้เปลี่ยนตัวเองจากเด็กกะโปโลคนหนึ่ง

ได้มาถึงทุกวันนี้ค่ะก็
ส่งกำลังใจให้กัปตันในการทำหน้าที่ในครั้งนี้
มันเป็นอะไรที่ อธิบายยากมากค่ะ
มันเป็นความรู้สึกที่ตื้นตันบอกไม่ถูก
มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตตาลที่ ได้ทำหน้าที่
ตรงนี้มันดีใจมากค่ะ
ที่เราได้ชื่อประเทศไทยของเราไปประกาศบนโลกค่ะ
ก็อยากจะบอกแม่นะคะว่า
ถ้าไม่มีแม่ก็ไม่มีตาลในวันนี้ อยากจะ

น้ำตาประสงค์สำเร็จถึงมากขนาดนี้ครับ
แผ่นคนเห็นว่าน้องเป็นตัวแทนที่ถ่ายคุณน้องไม่ได้ไปในน้ำ
คุณรู้สึกยังไงบ้างครับจากทางนี้น้ำตาประสงค์สำเร็จถึงมากขนาดนี้ครับ
แผ่นคนเห็นว่าน้องเป็นตัวแทนที่ถ่ายคุณน้องไม่ได้ไปในน้ำคุณโชว์น้ำตาประสงค์สำเร็จถึงมากขนาดนี้ครับ
มีดวงไฟพอดีเลย ทางรถหน่อยครับทางรถหน่อยครับ
แผ่นคนเห็นว่าน้องเป็นตัวแทนที่ถ่ายคุณโชว์น้องเป็นตัวแทนที่ถ่ายคุณโชว์น้องเป็นตัวแทนที่ถ่ายคุณโชว์น้องเป็นตัวแทนที่ถ่ายคุณโชว์น้องเป็นตัวแทนที่ถ่ายคุณโชว์น้องเป็นตัวแทนที่ถ่ายคุณโชว์น้องเป็นตัวแทนที่ถ่ายคุณโชว์น้องเป็นตัวแทนที่ถ่ายคุณโชว์น้องเป็นตัวแท

Universe คนที่สามของประเทศไทย พัฒนาตัวเอง อย่างไรบ้าง คือ เราเรา เรายังไง เราไม่มั่นใจตัวเอง เรา ยังไง เราเรียนศิลปะการละคร แต่ว่าเราอะ ไม่ไม่เราถ้าเน้ำตาลเป็นแรงบันดาลใจ อืมเป็นไงบ้าง ราไม่พัฒนาตัวเอง เราปล่อยให้ตัวเองเป็นอย่างเงี้ยก็มันก็ไม่ไปไหนก็พี่น้ำก็เห็นพี่น้ำตาล นี่แหละคนที่พัฒนาตัวเอง คนที่
รู้ว่าจุดนี้แล้วจะไปจุดนั้นได้ยังไง พัฒนาไปได้ยังไง เราคือแบบเอาการพัฒนาตัวเอง การทุ่มเทในสิ่งที่เราต้องทำในสิ่งที่เรานั่นแหละพัฒนาตัวเอง โอ้ชุดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากชุด ราตรี top หกของเมื่อวานที่ น้ำตาลใอย่างชุดนี้อย่างชุดนี้เอามาจากไหน ชุดราตรี เออ แล้วนี่คือเราตัดเองหรือว่ายังไง ส่ มีพี่พี่

อย่าลืมนะคะพี่น้ำตาล ช่วยหนูช่วยคนจนด้วยค่ะเพราะหนูคนจน

แต่ฟอนต์หนูเลิศๆเลยลูก

ขอท่าสวัสดสบายเชิดหน้าขึ้น เออ
Mabuhay Philippines! บอก

ขอหมุนตัวหนึ่งรอบขอหมุนตัวหนึ่งรอบ

สะบัดสบายอีกทีหนึ่งสะบัดสบายเชิดหน้า

น่าจะไม่แท็กซี่ก็ ไอไอคอนลิงก์อะ